ขอให้เขาไปในภพภูมิที่ดี

ถ้าจะกลับมาเกิดอีกก็ขอให้กลับมาเกิดเป็นลูกผมอีกแล้วกัน
อ้วนอ้วนง่าย เน่าด้วยเน่าด้วย
ไหม
สวัสดีครับทุกคน
เ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
หก
สวัสดีครับทุกคน
มัน
บ
อ
อ
ตัว
อ่าสวยมากโอเค
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน
ย

อ

สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน